ส่วนกรณีเกี่ยวกับการสร้างโรงไฟฟ้าในจังหวัดกระบี่นะคะ
ก่อนหน้านี้คือรัฐบาลก็ออกมารับผิดชอบแล้วนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามยืนยันว่าในจังหวัดกระบี่จะต้องมีโรงไฟฟ้า
ซึ่งสิ่งที่จะนำมาผลิตไฟฟ้ายังไม่ได้บอกว่าจะเป็นพลังงานทางเลือก
หรือว่าเป็นฐานหินอาจจะกลับไปเป็นฐานหินก็ได้
ใช่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักวิชาการก็พยายามที่จะบอกว่า
ถ่านหินเนี่ยมันไม่ดีนะมันก่อให้เกิดภาวะต่างๆไปใช้ พลังงานทดแทนครับ
อย่างเช่นโซล่าเซลล์ดีไหมพลังงานลมดีไหมนะคะ
ล่าสุดนักวิชาการใน สามสิบเจ็ด สถาบันก็เลยออกแถลงการเรียกร้องไปยังรัฐบาลค่ะ
ให้ยุติเดินหน้าการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศ
ในขณะที่ท่าทีของรัฐบาลก็ยังยืนยันว่า
อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ

โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความชัดเจน
แล้วก็รายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
บอกว่าจากได้ที่พูดที่ได้พูดคุยกับแกนนำกลุ่มต่อต้าน
และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพลังงานทุกฝ่าย

แต่ก็มีความเห็นที่ตรงกันก็คือพื้นที่ภาคใต้

ก็เลยจำเป็นจะต้องสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้านะคะ
โดยกลุ่มที่เห็นต่างก็ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สิ่งที่ได้ไปพูดคุยกับทางแกนนำ
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมวันเสาร์เกือบ ทั้งวัน
ตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงเที่ยงไปจนจดตอนมืดเนี่ย

เข้าไปกับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพลังงาน
ก็ได้ความตรงกันว่าทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นผู้เห็นด้วยผู้เห็นต่าง แล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เห็นตรงกันว่าพื้นที่ภาคใต้มีความต้องการไฟฟ้ามากขึ้น
จำเป็นต้องสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้า
การต่อสายส่งจากภูมิภาคอื่นๆเข้าไปที่ภาคใต้เป็นความเสี่ยง

จะเป็นวัตถุดิบหรือเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทใดก็ตาม
แก๊ส น้ำมัน ชีวมวล ถ่านหิน
ทุกคนไม่ติดใจจะเป็นอะไรก็ได้
ขออย่างเดียว ในกระบวนการของการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
เขามีความรู้สึกว่าเขานี่คือกลุ่มผู้เห็นต่าง
มีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เข้าไปร่วมอย่างเต็มที่นัก
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องได้ศึกษา
แล้วก็เห็นว่ามีความจำเป็นต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ซึ่งรัฐบาลได้หาวิธีต่างๆเพื่อให้พื้นที่ภาคใต้มีพลังงานใช้ต่อไป
แล้วก็ขณะนี้นักวิชาการที่เชี่ยวชาญและก็ผู้ทรงคุณวุฒิกำลังสำรวจถ่านหินที่มีหลายชนิด
ไม่ใช่รัฐบาลคิดเองทำเองนะคะ
แล้วก็ยืนยันสาเหตุที่นายกรัฐมนตรียอมให้ทบทวนเรื่องนี้
ไม่ใช่เพราะรัฐบาลยอมถอยแต่ทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนกฎหมาย
แล้วก็ขณะนี้ยังไม่มีรายงานค่ะว่ามีการเมืองมาเกี่ยวข้องนะคะ
ด้านนักวิชาการ สองร้อยแปดสิบเก้า คนจาก สามสิบเจ็ด สถาบันการศึกษาก็ออกแถลงการค่ะ
คัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
โดยเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมติของคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติ
หรือกพชที่เดินหน้าสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินทุกแห่งในประเทศไทย
แล้วก็เปิดให้คนทุกกลุ่มมีส่วนร่วมตัดสินใจเรื่องพลังงานของประเทศร่วมกัน
ข้อมูลที่น่าสนใจของทางฝั่งกฟผก็น่าสนใจนะ
คือทางด้านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
บอกว่ากฟภต้องรอความชัดเจนจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ก่อน
ว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรในโครงการนี้
ต้องทบทวนเพิ่มเติมต้องทำเพิ่มเติมใช้ระยะเวลาหนึ่งปี
แต่ถ้าให้ทำใหม่ทั้งหมดก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกสองปี
กฟภเกรงแบบนี้จะทำให้โครงการล่าช้า
แล้วก็มีความเสี่ยงต่อความต้องการการใช้ไฟฟ้าในภาคใต้
ที่ขยายถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ซึ่งการขยายเวลาออกไปแบบนี้ภาคเอกชนก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ว่าจะทำให้ต้นทุนการผลิตต่างในโรงงานนี้เพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนจากพลังงานถ่านหินนะคะ
ไปเป็นพลังงานทางเลือกอื่นซึ่งอาจจะมีต้นทุนมากกว่า
เขาก็เป็นห่วงเรื่องของต้นทุนการผลิต
อาจจะทำให้โรงงานในพื้นที่นี้ย้ายออกไปก็ได้
แต่การทบทวนรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ

วันนี้ต้องติดตามการประชุมคอรมอที่รัฐมนตรีพลังงาน
จะนำเรื่องนี้เข้าเสนอที่ประชุมด้วยนะครับ